สามีตามไปง้อเมียเขาไม่ยอมคืนดีด้วย
แทงเขานะทั้งปาดคอด้วยสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
แล้วจับได้เนี่ยบอกขอโทษ
สำนึกผิดแล้ว แต่ไอ้ตอนทำนี่ไม่คิดนะครับ
ชีวิตคนทั้งคนนะครับทุกผู้ชมครับอืมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับนี่เป็นห้องพักคนงานที่เป็นบ่อตกปลาแห่งหนึ่ง
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับผู้ที่เสียชีวิต
ชื่อนางสาววีรวรรณอายุสามสิบแปดปี
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในห้องสภาพศพก็คือถูกแทงเข้าไปเจ็ดแผล
ทั้งแทงทั้งปาดนะครับท่านผู้ชมครับมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ลำคอนะฮะ
ลักษณะถูกปาดเป็นแผลกว้างแล้วก็ลึกด้วยนะครับ
หลอดลมเนี่ยเกือบขาด แล้วก็ตามร่างกายต่าง
นี่มีดนะครับ ที่หน้าห้องเนี่ยนี่ฮะมีดปอกผลไม้
เล่มนี้ตกอยู่นะครับคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
คือสามีของผู้ตายชื่อนายคำพุทธโสพักดี
คนนี้ครับชื่อเล่นชื่อในบอยอายุสี่สิบสองปีหลังก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไป
แล้วตำรวจเนี่ยไล่ตามไปจนไปเจอว่าไปเดินอยู่บนถนน
ห่างจากห้องพักของภรรยาที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสิบกิโลเมตร
ชาวบ้านบอกเห็นวิ่งหนีไป
นี่วิ่งหนีไปเป็นสิบกิโลเลยนะฮะ ตำรวจก็จับได้ ทำร้ายเขาครับ
คุมตัวไปโรงพัก ในบอยเนี่ย
สารภาพบอกว่าก่อนจะก่อเหตุไปดื่มเหล้ามา เมา แล้วก็ โมโห
พร้อมกับหึงหวงภรรยาด้วย เขาอ้างว่านางสาววีรวรรณภรรยาของเขามาขอเลิก
ไม่เป็นผลยังไงภรรยาก็ไม่ยอมคืนดีเมื่อวานเนี่ยตั้งใจจะมา
ง้อแล้วก็จะมาทวงเงินด้วยนะในบอยเนี่ยอ้างนะบอกว่าภรรยา
เนี่ยยืมเงินไปแปดพันบาทยังไม่ยอมคืนนะยังเคลียร์กันไม่ได้
สุดท้ายทะเลาะกันก็เลยแทงแล้วก็ปาดคอภรรยาจนเสียชีวิตแล้วก็วิ่งหนีไป
สุดท้ายเนี่ยตำรวจตามจับจนได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ช่วงเย็นเย็นค่ำเมื่อวาน
ส่วนช่วงเช้าตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
จุดแรกเป็นห้องที่เกิดเหตุ ห้องของผู้ตายนะฮะนางสาววีรวรรณ
นายบอยชื่อจริงชื่อนายคำพุทธนี่ฮะ บอกว่าตอนนั้นนะ นอนเล่นอยู่ในห้องที่เกิดเหตุ
ผู้ตายทำกับข้าวอยู่แล้วมีปากเสียงทะเลาะกันคือเขาบอกเขามาที่ห้องเนี่ยคือเขาจะขอคืนดี
แต่ผู้ตายไม่ยอมคืนดีด้วยสุดท้ายทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ก่อนจะก่อเหตุใช้มีดปาดคอแล้วก็แทงเขาจนเสียชีวิต
เสร็จแล้วตำรวจก็คุมตัวในบอยไปทำแผนที่ห้องพักของในบอยเองซึ่งห่างจากห้องของภรรยาแค่ยี่สิบเมตร

จุดนี้ในบอยบอกว่าวิ่งมาเก็บเสื้อผ้าหลังจากก่อเหตุแล้ว
แล้วก็วิ่งหนีออกไปทางทุ่งนานหลังที่พัก
ผู้สื่อข่าวของเราถามในบอย
บอยบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย

มาง้อขอคืนดีหลายครั้ง
แต่ว่านางสาววีรวรรณยังไงก็ไม่ยอมคืนดีด้วย
ก่อนหน้านี้นางสาววีรวรรณเคยสัญญาว่าจะคืนดีกับเขา

บอยบอกว่าเนี่ยตัวเขาก็พยายามเลิกเล่า
แล้วก็กลับมาขอคืนดีกับภรรยาอีกครั้ง
แต่ยังไงภรรยาก็ไม่ยอมคืนดี

ที่ผู้ตายเนี่ยเอาไปจากเขาช่วงปีใหม่

แทงใส่เขาจนล้มลงแล้วปาดคอซ้ำ
คือในบอยเนี่ยอันนี้อ้างหมดเลยนะฮะ
ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายด้วยเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเงินแปดพันยืมกันจริงหรือเปล่า
แล้วเคยบอกว่าถ้าเลิกเล่าได้จะจะคืนดีด้วยอะไรเราก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าในบอยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยบอกตอนนี้ผมสำนึกผิดแล้ว
อยากฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย เหตุผล ผู้สื่อข่าวถามว่าเหตุผลทำไปเพราะอะไร ค่ะ
ขอโทษก็ขอโทษเหตุผลเพราะอะไรจริงแล้วเนี่ยเขาบอก ทำไปเพราะว่ารักผู้ตายมาก

บอกเขารักผู้ตายมากทำไปเพราะรักมาก
แล้วทีนี้เขาบอกว่าผมเลิกเล่าผมก็เลิกแล้วทีนี้ผมก็เลิก
แล้วทีนี้เมื่อคืนนี้เขาก็เลยบอกว่าถ้าเลิกไม่เลิกก็ช่างไม่เอาคืนแล้วเขากลับคำ
แล้วตอนก่อเหตุเขาเขาขอชีวิตพี่ไหม เขาร้องขอชีวิตพี่ไหม
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับไม่ได้ยินพูดอะไร
ทำไมพี่ถึงปาดคอซ้ำอะครับพี่
บันดาลโทษะ ครับอารมณ์ชั่ววูบครับ บันดาลโทสะ

ผมก็รักหญิง มากนะครับ ผมก็ กราบขอโทษขออภัยด้วยครับผม

ครับผมเคยบอกกับเขาหลายครั้งแล้วว่า
ผมตัดใจไม่ได้ผมรักเขามากผมเคยพูดดูครับ
แบบนี้ไม่เรียกรักนะคะแบบนี้เรียกเห็นแก่ตัวค่ะ
คือคุณรักเขามากแล้วคุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการจากเขา
คุณก็เลยโมโหใส่เขากระหน่ำแทงเขาเจ็ดแผลปาดคอเขาด้วย
อันนี้ไม่รู้จะสะกดเป็นคำว่ารักยังไงจริง
แล้วเรื่องของความรักนี่เราก็คุยกันหลายครั้งหลายหนนะฮะ

คือมันไม่สามารถไปบังคับจิตใจใครได้นะ
ต่อให้ทำดีแค่ไหนโอ้โหเป็นคนดี

จะไปบังคับให้เขารักเรามันเป็นไปได้เหรอ

จะมีคนให้เราบังคับว่าโอ้ต้องรักเขานะต้องรักเขานั้น

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าหลังจากที่นางสาววิลวัน กับในบอยเนี่ย
เขาเลิกงานเมื่อวานนี้ช่วงห้าโมงเย็น
เขาก็มาทำกับข้าวกันอยู่ในห้องที่เกิดเหตุ
คือเขาเลิกกันแต่ว่าเขาบ้านพักคนงานอยู่ใกล้กันไง

จากนั้นเพื่อนบอกได้ยินเสียงทะเลาะกันดังมาจากในห้อง

ตอนนั้นเห็นในบอยเนี่ยถือมีดอยู่แล้วจี้คอของนางสาววีรวรรณอยู่
เนี่ยเพื่อนเห็นบอกก็พยายามเข้าไปห้ามกันนะ
ยังถูกในบอยเนี่ยเหวี่ยงจนตัวไปกระแทกผนังห้องเลย
แล้วในบอยเนี่ยยังหันมีดชี้ขู่มายังเพื่อนที่จะเข้าไปห้าม

แล้วขู่บอก ใครเข้ามายุ่งนะเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายให้หมด
นี่ฮะเพื่อนสองคนนี้เพื่อนของนางสาววิรวรรณเนี่ยก็กลัว
ก็วิ่งออกมาเพื่อจะเรียกให้คนช่วยไม่คิดว่าจังหวะนั้น
บอยเนี่ยจะแทงแล้วก็ปาดคอผู้ตายจริง

คือกลับมาช่วยกันก็ไม่ทันแล้วตอนนั้น
ผู้ตายเรียก เรียกพี่สาวอะเรียกลี่ลี่มาดูหน่อยคล้ายแบบว่าเรียกมามาดูนี่
เขาพูดแบบนี้แล้วก็ได้ยินมิ้นก็ได้ยินพี่คำล่าก็ได้ยิน

ดูตอนระหว่างที่เดินไปดูก็ผู้ตายถือมีดจ่อคออยู่
พี่คำล่าก็เดินเข้าไปเนอะเข้าไปเหมือนว่าอย่าทำเหมือนว่าอย่าทำ
คนร้ายก็เหมือนว่าสะบัดที่เขาไปจับแขนเราพี่เลย
พี่เนี่ยไปแย่งเหมือนคล้ายจะแย่งมือออกเอามีดออกจากมือคนร้ายอะ
มิ้นก็เห็นท่าไม่ดีเนอะก็เลยเรียกพี่เขาออกมา
ก็คือเหมือนผู้ตายคนร้ายขู่ว่าถ้าใครช่วยก็คือจะโดนคือจะแทงให้หมด
แล้วก็เลยจับแขนที่เขาวิ่งหนี ใช่วิ่งหนีก่อน
ตอนนั้นยังเห็นตอนทองแทงท้องสองแผลเนอะและ จังๆค่ะยังภาพยังติดตาอยู่เลย
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของ นางสาววิรวรรณผู้ตายนะฮะ

บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนชวนนางสาววิรวรรณมาทำงานด้วยกันที่บ่อตกปลา
ตั้งแต่เมื่อกันยายนปีที่แล้ว
แล้วผู้ตายตอนนั้นรู้จักกับในบอยทางเฟซบุ๊ก
ก็เลยชักชวนในบอยเนี่ยมาทำงานที่เดียวกัน พร้อมกับคบหากันไปด้วย

จนเมื่อธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นนางสาววิรวรรณกับในบอยเนี่ยคบกันได้สักหนึ่งเดือน

ที่ในบอยบอกโอ้โหผมรักมากผมรักมากเนี่ย

เดือนกว่าเองปลายปีที่แล้วถามว่าทะเลาะกันมีปัญหาอะไรกัน ก็เรื่องในบอยดื่มล่งดื่มเหล้า

แล้วในบอยก็หึงหวงระแวง หาว่าผู้ตายเนี่ยจะไปมีผู้ชายคนอื่นที่เขาขอเลิกแล้วมีปัญหากันอะไรประมาณอย่างนี้

ช่วงก่อนปีใหม่ในบอยเนี่ยเคยใช้มีดเนี่ยมีดเล่มที่อยู่ในห้องที่เขาทำกับข้าวใช้ก่อเหตุฆ่าเขาเมื่อวานเนี่ย

ช่วงก่อนปีใหม่ในบอยเนี่ยเคยใช้มีดเล่มนั้นจี้คอนางสาววีรวรรณมาแล้วนะ

ตอนนั้นขู่ฆ่ามาแล้วว่าถ้าจะล่งจะเลิกอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็หวาดระแวงเขาก็กลัวหมดเขาก็ขอเลิกเขาก็ไม่อยู่ด้วยแล้วเอามีดจี้คอเขามาแล้ว

ช่วงปีใหม่ นางสาววีรวรรณก็กลับไปบ้านเกิดที่ชัยภูมิ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ได้เอาเงินของในบอยเนี่ยแปดพันไปด้วย
แต่ความจริงแล้วเขาไม่ใช่ว่าโอ้โหเขาจะเอาเงินยืมเงินอะไรแล้วไม่คืนแต่ตอนที่คบกันเนี่ยเหมือนกับในบอยเนี่ยเขาก็ตกลงกันว่าเวลาเงินเดือนออกเนี่ยเขายกให้ผู้ตายเนี่ยเป็นคนเก็บ
เงินมันก็เลยติดไปด้วยประมาณอย่างนั้น ทีนี้ผู้ตายเขากลับไปเขาก็ไม่อยากจะกลับมาที่ที่ทำงานอีกที่บ่อตกปลาเพราะไม่อยากเจอในบอย อยากจะเลิกแล้วนะ ไม่ไม่ไม่ได้กลับมาอีก ค่ะ
จนกระทั่งล่าสุด ผู้ตายตัดสินใจกลับมาทำงานที่นี่เมื่อช่วงสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา พอในบอยเห็นว่า
เมื่อวานนี้ก็ทะเลาะกันแล้วก็ไปแทงเขาจนเสียชีวิต
อยู่กินกันฉันผัวเมียได้ประมาณ หนึ่งเดือนค่ะก็เกิดปัญหาหนึ่งก็คือผู้ชายเนี่ยกินเหล้าเมาแล้วก็หึงหวงเริ่มมีการตบตีกันแล้วก็เริ่มมีการขู่ฆ่ากันก็คือเอามีดจ่อคอนะคะครั้งแรกอันนี้คือได้ยินจากปากของผู้ตาย
แล้วถัดมาผู้หญิงก็เริ่มทนไม่ไหวก็เลยกลับบ้านก็คือเอาเงินเดือนของของผู้ต้องหานี่แหละค่ะสามีนี่แหละกลับบ้านไปด้วยทิ้งเงินไว้ให้เขาหนึ่งพันสี่ร้อยบาท
ตอนแรกคือผู้ชายเขาโทรไปเกี้ยวก่อนว่าเออกลับมานะตอนแรกก็เวลาเมาอะถ้ามึงไม่เอาเงินกลับมานะกูจะฆ่ามึงกูทำจะตามไปฆ่าหรืออะไรเนี่ยแหละ
แล้วสุดท้ายก็คุยกันยังไงไม่รู้กลับมาวันที่ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุเนี่ยมาขอคืนดีมาขอคืนดีแล้วผู้หญิงก็ปฏิเสธว่าไม่เอาไม่คืนดี
บอกว่าตกใจมากรู้ข่าวก็รีบมาเลยเธอบอกเธอก็ไม่รู้จักในบอยเหมือนกันนะ
เพราะว่าพี่สาวเนี่ยเพิ่งคบได้ไม่นานช่วงปีใหม่พี่สาวเนี่ยไปที่บ้านก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเนี่ยคบกับในบอยแต่ว่าทะเลาะกันบ่อยมาก
แต่ไม่ได้บอกว่าทะเลาะกันรุนแรงขนาดไหน

เคยเจอผู้ชายคนนี้เลย
เคยแบบไม่เคยได้คุยกันไม่รู้ว่าเขาเป็นนิสัยยังไง

ค่ะแต่ว่าเหมือนเห็นลูกชายของพี่สาว

เขาบอกขู่ว่าจะฆ่าปาดคออะไรอย่างนี้ค่ะ
ศพของนางสาววิรวรรณพรุ่งนี้ญาติจะไปติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
จากนั้นจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่ชายภูมินะครับ
ส่วนในบอยคนก่อเหตุผู้ต้องหา
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ก็ถูกควบคุมตัวทำแผนไปเรียบร้อยก็ดำเนินคดีกันต่อไป ค่ะ